ช่วงนี้ประเด็นการเมืองเนี่ยมีวาธกรรมใหม่ผุดขึ้นมาเยอะเลยทีเดียวนะคะ
หลายคนเอาไปติดเป็นแฮชแท็กไม่เว้นแต่ละวันเลยนะคะ
ล่าสุดค่ะก็มีประเด็นเรื่องที่พักพลังประชารัฐเนี่ยเขามอบบอกว่า
เดี๋ยวจะให้ฝ่ายกฎหมายจัดการหลังจากที่มีแก่นำฝ่ายการเมืองบางกลุ่ม
เรียกตัวเองว่าอยู่ในกลุ่มประชาธิปไตยแล้วก็ไปบีบบังคับคนที่ไม่สนับสนุนตัวเอง
ว่าอยู่กลุ่มพระเด็จการเขาบอกเรื่องนี้ก็ต้องมาดูกันนะ
เรื่องการใช้คำพูดเรื่องการใช้ภาษาเนี่ยมันผิดตัวบทกฎหมายหรือเปล่า
เดี๋ยวให้ทีมกฎหมายเขาว่ากันแต่ที่บอกว่ามันมีปัญหา
มีประเด็นเรื่องของวาธกรรมขึ้นมาเยอะเลยเนี่ยนะคะ
นายอุทัยพิมพ์ใจชนอดีตประธานรัฐสภาแล้วก็อดีตประธานสภาร่างรัฐธรรมนูลค่ะ
กล่าวในการสัมมนาอบรมว่าที่สสของพรรคอนาคตใหม่ตอนหนึ่งนะคะว่า
สถานการณ์บ้านเมืองขณะนี้เนี่ยมันชัดเจนแล้วว่า
ผู้ที่ยึดอำนาจอยากจะอยู่ครอบครองต่อจึงได้มีการออกแบบกฎกติกาต่าง
เพื่อให้ตัวเองอยู่ต่อได้ด้วยเช่นการให้สวร่วมเลือกนายกรัฐมนตรี
ตอนนี้มีการพูดกันมากถึงงูเห่านั่นก็คือหมายถึงว่า
อาจจะมีสสย้ายพรรคฝืนมติพรรค ซึ่งในสมัยของเขาเนี่ยเรียกว่าขายตัว อืม อ่าก็เป็นความเคลื่อนไหวเรื่องการจับขั้วกันจัดตั้งรัฐบาลในช่วงนี้ด้วยนะครับ หลังผ่านพ้นวันเลือกตั้งสสมาวันนี้ก็หกวันแล้วนะครับความเคลื่อนไหว ค่ะ อืม
ของพักพลังประชารัฐนะครับวันนี้นายสมศักดิ์เทพสุธิน
ประธานคณะกรรมการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งของพักพลังประชารัฐ
กล่าวถึงการพยายามจับคั่วจัดตั้งรัฐบาลของพักเพื่อไทย
ซึ่งเขาอยู่คนละฝั่งกันแน่นอน บอกว่าเป็นการต่อสู้เฮือกสุดท้าย
ของผู้ใหญ่ในพักเพื่อไทยที่อยู่ในบัญชีรายชื่อ
ผู้สมัครสอสอเพราะหากไม่ได้เป็นรัฐบาล
ก็จะไม่มีโอกาสเข้าสภาเพราะว่าพักเพื่อไทยเขาได้สอสอเขตหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดคน
ซึ่งเกินโคต้าบัญชีรายชื่อเท่ากับว่าแกนนำพักจะไม่ได้เป็นสอสอเลย
ถ้าไม่ได้เป็นรัฐบาลก็จะเหมือนกับไม่มีงานทำ อ่า ค่ะ

นายสมศักดิ์บอกว่ากรณีเหล่านี้ทำให้มีการชวนประชาชนออกมาสร้างความขัดแย้ง
วัฒกรรมต่างมีความพยายามในการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย
เรียกตัวเองเป็นฝ่ายประชาธิปไตยบีบคนที่ไม่สนับสนุนตัวเองให้เป็นฝ่ายพระเด็จการ
ซึ่งนักกฎหมายของพักพลังประชารัฐกำลังสอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อให้ดำเนินคดีในเรื่องนี้
ต้องระมัดระวังนะการใช้คำต่างนะคะ
นายนัทพลทีพสุวรรณรองหัวหน้าพักพลังประชารัฐก็บอกเหมือนกันค่ะว่า
ทุกพักการเมืองเนี่ยจะส่งตัวแทนไปเฝ้าดูการนับคะแนนที่หน่วยเลือกตั้งทุกหน่วย
แบบไม่กระพริบตาและรายงานไปที่พักการเมืองอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นพักการเมืองแพ้หรือชนะก็จะเห็นผลกันชัดเจนในระดับหน่วยเลือกตั้งย่อย
ซึ่งทุกพักการเมืองก็จะมีคะแนนที่ใกล้เคียงกับกรกตอย่างไม่ต้องสงสัย
พร้อมกันนี้สัดส่วนคะแนนเฉลี่ยของทุกพักก็เพิ่มขึ้น
เพราะฉะนั้นขอพยายามอย่าใช้ประเด็นการเพิ่มขึ้นมาของคะแนนมาเป็นประเด็นทางการเมือง
เพราะพอดูจากสัดส่วนแล้วคะแนนที่เพิ่มของพักพลังประชารัฐเนี่ย
น้อยกว่าคะแนนของพรรคเพื่อไทยและอนาคตใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาอีกนะ

นายจตุพรพรมพันธ์ประธานนปชวันนี้ออกมาเรียกร้องให้กรกตแสดงความรับผิดชอบ
เพราะมองว่าการเลือกตั้งสอสอครั้งนี้มีเหตุที่จะทำให้เป็นโมคะ
โดยเฉพาะข้อสงสัยเกี่ยวกับตัวเลขในการเลือกตั้งหลายกรณี
รวมถึงบทบัญญัติของรัฐธรรมนูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่จะนำประเทศชาติไปสู่ทางตัน
ซึ่งไม่ประสงค์ให้เกิดเหตุการณ์เช่นเดียวกับพฤษภาธมินในปี สองพันห้าร้อย
ผมเองก็เคยวิเคราะห์กันอยู่แล้ว ว่าถ้าการเลือกตั้งไม่สุจริตและเที่ยงธรรม
จะมีการเลือกตั้ง หกสิบสองทับสอง เหมือน สามสิบห้าทับหนึ่งทับสอง
เพียงแค่ระหว่างทัพมันมีความตายกับความสูญเสีย ซึ่งผมไม่ต้องการ นะครับ
ส่วนทางด้านของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะคะ
ได้สอบปากคำนายนิติภูมิธนัทมิ่งรุจิราลัยหลายคนอาจจะไม่คุ้นชื่อ
ถ้าชื่อเก่าก็คือนิติภูมินวรัฐนะคะเป็นรองหัวหน้าพักประชาธิประชาชาติค่ะ
หลังจากที่เข้ารับทราบข้อกล่าวหากับพนักงานสอบสวนปอท.
กรณีที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีการโพสต์ข้อความในธรรมนองว่า
กรกตเตรียมแถลงแจกใบแดงว่าที่สสสี่สิบห้าเขต
ซึ่งคนแชร์ไปเยอะเหมือนกันคนเชื่อในโพสต์นี้เยอะแล้วก็แชร์ต่อต่อกันเยอะนะคะ
ทางกรกตเนี่ยนะคะก็ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีในความผิด
ข้อหานำข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์ตามพรบคอมพิวเตอร์
ซึ่งร้อยตำรวจเอกนิติภูมิธนัทให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะ
พลตำรวจโทสุรเชษฐ์บอกว่าพนักงานสอบสวนจะรวบรวมหลักฐานสรุปสำนวนส่งให้พนักงานอัยการพิจารณาสั่งฟ้องต่อไป
แล้วก็ระบุด้วยว่าอาจมีผู้ไม่หวังดีสร้างข่าวปลอมโจมตีรัฐบาลและกกต.
จึงขอให้ประชาชนระมัดระวังการโพสต์และแชร์ข้อมูลต่าง
เพราะถ้าเป็นข้อมูลเท็จก็อาจจะถูกดำเนินคดีได้นะคะ
ช่วงการเมืองที่ผ่านมาหลายคนโดนแล้วเหมือนกันนะไอ้เรื่องแค่แชร์นี่แหละ
คือบิ๊กโจ๊กพลตำรวจโทสุรเชษฐ์เนี่ยนอกจากเป็นผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแล้วอีกหมวกหนึ่งนะฮะ
ก็คือรองผู้มนวยการศูนย์ปราบรามอาทยากรรมทางเทคโนโลยีของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็เลยจะเข้ามาดูแลคดีเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับกรณีที่มีการนัดชุมนุมเพื่อรวบรวมรายชื่อปลดคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ซึ่งนัดกันวันพรุ่งนี้ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่บริเวณแยกราชประสงค์และอนุสวรีชัยสมรภูมิ
วันนี้พันเอกวินไทยสุวารีโคศกคอสชบอกว่า
หลังการจัดการเลือกตั้งสอสอเชื่อว่าประชาชนอยากเห็นประเทศเดินหน้า
ภายใต้บรรยากาศที่สงบเรียบร้อยการออกมาชุมนุมหรือแสดงออกในลักษณะดังกล่าว
คงไม่ใช่วิธีการที่เหมาะสมเพื่อคลี่คลายข้อสงสัยต่างกรกต.
คงไม่ใช่วิธีการที่เหมาะสมในการคลี่คลายข้อสงสัยต่างต่อกรกตได้
เพราะมีวิธีการอื่นที่ตรงจุดและตอบโจทย์ได้มากกว่า
แต่เมื่อมีการประกาศจะจัดชุมนุมเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปดูแลความเรียบร้อย
ตามอำนาจหน้าที่เหมือนกับที่เคยปฏิบัติมาอยู่แล้ว
ต่อการชุมนุมในวันพรุ่งนี้เกิดขึ้นยืนยันว่าไม่ใช่การชุมนุมใหญ่
แบบมีเวทีปราศัยที่ผิดกฎหมายเป็นเพียงการไปแสดงออกจุดยืน
เพื่อปกป้องรักษาคะแนนเสียงและให้กรกตรับผิดชอบต่อความบกพร่อง
ให้คนบางกลุ่มหยุดแทรกแทรงการเมืองแล้วก็จะแยกย้ายกันภายในหนึ่งชั่วโมง
ไม่ใช่การชุมนุมยืดเยื้อเพื่อขับไล่รัฐบาลไม่มีการปิดถนน
เป็นการไปจัดกิจกรรม บนสกายวอล์กอนุสวรีชัยสมรภูมิเท่านั้น